ไปดูต่อกันที่คู่รักสายวิ่งกันหน่อยดีกว่า
สำหรับดีเจพุทธแล้วก็พี่จุ๋ยวรัฐยานั่นเองนะคะ

ก็คือในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวนั่นเอง

ก็มีพระอาจารย์ที่เคารพนับถือเขาก็

คือเหมือนเขาบอกว่าพระอาจารย์บอกว่าเด็กเขารอเวลาที่จะมาอยู่
คือเราก็ขอคนแรกให้ให้มาก่อนอะไรอย่างนี้

คนต่อไปเราค่อยสะกิดกันถี่ขึ้นอะไรอย่างนี้ฮะ

แต่ว่าใจตอนนี้คือขอแค่คนเดียวมาก่อนแล้ว
ทางเราก็จะแฮปปี้มากครับ

คู่รักนักวิ่งตูนก้อยก็ได้เลิกแต่ง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้
งานนี้คู่รักคนสนิทผู้จุ๋ยสุดแสนจะดีใจไปกับเขาเหมือนกัน
เพราะว่าก็ลุ้นคู่พี่ตูนกับก้อยมานาน
วันวิวาเตรียมไปแสดงความยินดีแน่นอนค่ะ
เขายังไม่ได้ส่งการ์ดมาครับแต่ว่าก็ชวนชวนกันอยู่ครับ

เป็นคู่ที่คือเราก็เชียร์แบบอยากให้ให้แบบแต่งงานกันกันได้แล้วอะไรอย่าง
เพราะว่าเป็นคู่ที่แบบเป็นคู่บุญนะพอมาถึงตอนนี้ก็มีกำหนดวันเรียบร้อยแล้ว
ว่าจะจะแบบจะแต่งงานกันก็ดีใจนะครับ
ยินดีกับพี่ก้อยแล้วก็พี่ตูนด้วยครับ

ก็ยินดีกับทุกคู่ที่จะแต่งงานกันแหละค่ะ